ติดตามเรื่องราวแรกก็คือวอเล็กบอลกับการระเบิดฟอร์มนะครับ
ของทีมวอเล็กบอลสาวไทยในการเอาชนะเกาหลีใต้แบบสนุกนะครับ
สามต่อสองเซตชนิดที่โดนนำก่อนสองเซตรวด
แต่ไม่เพียงพอต่อการเข้ารอบเพราะว่าเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมา
การเล่นระหว่างญี่ปุ่นไฮตาลีนั้นสุดท้ายนะครับญี่ปุ่นนั้นเขาไม่แพ้ครับ
การแข่งขันนะครับดูคู่ของไทยก่อนครับเป็นเกมนัดที่หกนัดรองสุดท้าย
พรุ่งนี้จะเป็นนัดที่เจ็ดของไทยนะครับ
เจอกับทีมชาติเกาหลีใต้ที่คว้าตัวไปโอลิมปิก
เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับในตอนนั้นส่วนไทยต้องการชนะเพื่อรักษาโอกาสในการไปเล่นโอลิมปิก
รอบสุดท้ายคือยื้อให้ถึงวันพรุ่งนี้ครับ
ช่วงแรกไทยตั้งเกมสู้เต็มที่แต่ว่าเกาหลีใต้เหนียวแน่นนะครับ

ตัวหลักทำคะแนนให้กับเกาหลีเป็นกรอบเป็นกรรมนะครับ

เซตรวดนะครับ ยี่สิบห้า สิบเก้า และ ยี่สิบห้า
แต่ว่าไทยนั้นไม่ยอมง่ายนะครับใครจะไปเชื่อนะครับ
ตีเสมอเป็นสองต่อสองเซตชนะ ยี่สิบ
และ ยี่สิบหก ยี่สิบสี่ สูสีทั้งสองเซตหลังครับ

ทีมไทยควบคุมอารมณ์ดีครับช็อตสำคัญครับ

ชนะ สิบห้า สิบสอง คว้าชัยได้นะครับ

หลังจบเกมโค้ชออสเกียรติพงศ์
รัชตะเกียงไกรผู้ฝึกสอนยอมรับนะครับ

เป็นงานยากมากแต่จะพยายามให้เต็มที่ครับ เปรูเล่นกับเกาหลีเนี่ย เล่นกับทุกทีมเนี่ยทุกทีมแทบตายเลยนะครับตัวหัวเสาของเขาทั้งสองคนแล้วก็ตัว opposite ตัวตบหลักตัวตบหลักๆของเขานะครับสามคนเนี่ยทำหน้าที่ได้ดีมากเราไม่
ได้เป็นต่อเขาเลยนะครับเปรูเนี่ยเป็นต่อเขาแค่เรื่องของประสบการณ์เรื่องของอายุนะครับแต่ว่าความสดเนี่ยเปรูนี่สดมากผมบอกตรงๆเลยว่า เป็นแมตช์ที่หนักมากๆแมตช์หนึ่งสำหรับพวกเราในในแมตช์สุดท้าย

ไปสองต่อสามเซตนะครับซึ่ง

ถ้าเกิดว่าเขาแพ้ด้วยสกอร์แบบนี้นะครับ

ไปโอลิมปิกแม้ว่าจะชนะในเกมสุดท้าย
และญี่ปุ่นแพ้ในเกมสุดท้ายนั้นก็ไม่มีผลอะไรกับไทย
ชนะเปรูก็จะมีค่าเฉลี่ยประมาณ

เกาหลีใต้และเนเทอร์แลนด์ผ่านเข้าไปเล่นโอลิมปิกเกมเป็นที่แน่นอน
เช่นเดียวกับญี่ปุ่นที่จูอิตาลีเข้ารอบเป็นทีมที่สามและสี่ตามลำดับ
ส่วนไทยอยู่ที่ห้านะครับมีเก้าคะแนนก็ช่วยโอกาสในการไปเล่นโอลิมปิกแบบน่าเสียดายครับ
สุดท้ายทีมไทยนะครับต้องให้กำลังใจกันต่อ
เจอเปรูทีมดับหกเวลา สิบนาฬิกาห้าสิบห้านาทีครับ
สถิติการเจอกันระหว่างไทยกับเปรูครั้งล่าสุด
เคยพบกันในโอลิมปิกรอบคัดเลือกเมื่อสี่ปีก่อน
ปรากฏว่าไทยชนะสามเซตรวดครับ